ค่ะก็อย่างที่ได้บอกไว้นะคะว่าทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้ลงพื้นที่ไป
ติดตามบรรยากาศสำหรับวันนี้เป็นวันที่คนไทยทุกคนจะต้องจดจำไว้ในความทรงจำเป็นวัน
ประวัติศาสตร์ที่เราสูญเสียนะคะ ซึ่งเราก็มีรายงานพิเศษมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงเรามีการเกาะติดสำหรับความเคลื่อนไหวในต่างประเทศด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้นำเสนอเกี่ยวกับผู้นำประเทศในต่างประเทศที่ต่างได้ส่งสารแสดงความเสียใจมายังประเทศไทย
และขณะนี้นะคะหลังจากที่ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
กษัตริย์และสมาชิกราชวงศ์จากนานาประเทศค่ะ ต่างได้ส่งพระราชสารน้อมถวายบังคมแด่พระองค์ค่ะ
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏาน ร่วมถวายความอาลัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารข้าราชการระดับสูงรวมทั้งชุมชนคนไทยในภูฏาน
ร่วมสวดมนต์และจุดประทีป หนึ่งพัน ดวง ณ วิหารเกนราแห่งทาชิโซออง กรุงชิมพูทิมพูขออภัยค่ะ เมืองหลวงของภูฏานนะคะ
และได้ประกาศให้วัดในภูตานทั่วประเทศจัดพิธีสวดมนต์และจุดประทีปตามธรรมเนียมของภูตาน
เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้
ขณะที่ในวันนี้ค่ะทางการภูฏานยังประกาศร่วมไว้อาลัยโดยประกาศลดธงชาติครึ่งเสา
และสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่จะทรงนำสวดมนต์ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระองค์เองด้วย
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ตรัสถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม และทรงย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ภูฏานและราชวงศ์ไทย
ซึ่งก็จะทำให้การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวภูฏานทั่วประเทศเสียใจเป็นอย่างมาก
และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแสดงความเสียพระทัยต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยในพระราชสารได้ทรงระบุว่าพระองค์ทรงรู้สึกเสียพระทัยเป็นอย่างมากเมื่อได้ทราบข่าวการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
และทรงตรัสว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศทรงเป็นแบบอย่างของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งอุทิศตนเพื่อสวัสดิภาพของประชาชนและการพัฒนาประเทศ
การเสียสละ และความรักอย่างไร้ขีดจำกัดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อปวงชนชาวไทย
เพียงแต่จะเป็นสิ่งที่ตราตรึงในจิตใจของประชาชนชาวไทย
แต่ยังได้รับการเคารพยกย่องไปทั่วโลก
ตลอดช่วง เจ็ดสิบ ปีในรัชสมัยของพระองค์
ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
พระบิดาของชาวไทยจะไม่เพียงแต่อยู่ในหัวใจของผู้ใกล้ชิดกับพระองค์เท่านั้น
แต่จะทรงอยู่ในใจของผู้คนที่พระองค์ทรงได้เปลี่ยนแปลง
ประชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพสกนิกร จะเป็นที่จดจำตลอดไป พระราชกรณียกิจของพระองค์
เช่น นวัตกรรมทางการเกษตร

สุขภาพ และการศึกษาได้สร้างประโยชน์ให้ประชาชนทั่วประเทศ
วิสัยทัศน์ของพระองค์ในเรื่องเศรษฐกิจพอในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง

สำหรับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์

และประชาชนเป็นศูนย์กลางเป็นหัวใจสำคัญ
โดยสมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยีฮัสซานันโบเกีย
ความเสียพระทัยต่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และสมาชิกพระราชวงศ์ทุกพระองค์

ด้านสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ ทรงส่งพระราชสารแสดงความเสียพระทัยส่วนพระองค์
มายังสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โดยไม่ได้มีการเผยแพร่เนื้อความในพระราชสารส่วนพระองค์แต่อย่างใด
นอกจากนี้นะคะยังมีพระราชสารจากสมเด็จพระราชาธิบดีฮามัดบินอีซาอัลคอลีฟะแห่งบาเรน
ชีคคอลิฟาบินซายิดบินซุนดอนอันยะฮาน
เจ้าผู้ครองนครอาบูดาบีส่งมาถึงราชวงศ์ไทย
เพื่อแสดงความเสียใจและเห็นใจมายังสมาชิกราชวงศ์
รวมทั้งคนไทยและรัฐบาลไทยต่อความโศกเศร้าในครั้งนี้ค่ะ